แบตป่ะ แบดมินตัน คู่ผสมตอนนี้เป็นมือหนึ่งของโลกแล้ว
เก่งมากนะครับ ขอบคุณทั้งคนไทยทั้งคน
ทุกคนต้องขอบคุณหนูทั้งสองคนนะครับ
และทำให้คนไทยมีความสุขนะ ขอบคุณมากเลย คือไอ้คำพูดพอเข้าใจ เพลงเนี่ยผู้หญิงฆ่าใครจะแตะหรือว่าเพลงอะไรเนี่ยเพลงจีนเหรอในรถลุงป้อมหรือเป็นแอปมา อยู่ในรถ ลุงป้อม ท่านน่ารักในมีผ้าห่มด้วย อ่า นี่คุยสายตรงเลยเหรอฮะ อืม น่าจะเป็นรถลุงป้อมนะใช่ไหมคะ ท่านน่ารักตะมูตะ มีมากเลยนะนี่คือสายตรงเลยพอแข่งเสร็จปุ๊บโทรหาบัสกับป๊อ ป้อเลยใช่ค่ะ ใน รถ แล้วเป็นวิดีโอคอลด้วยนะ
ให้กำลังใจแบบนี้ นะคะเออบางคนก็ไปแซวเห็นไหมนี่เป็นการการันตีว่าท่านพูดได้มากกว่าคำว่าไม่รู้ ใช่
แหมคนละเรื่องกันอย่าไปว่าท่านอย่าไปว่าท่านนะคะ
คุณผู้ชมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะ
นี่อีกตำแหน่งหนึ่งของท่านอีกหมวกหนึ่งของท่านอยากให้รู้ไว้ด้วยนะคะท่านมีความสามารถหลายด้านนะคะ
วิดีโอคอลคุยกับบัสกับปปเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยนะฮะ
อารมณ์ดีไหมท่านอารมณ์ดีไหมอารมณ์ดีน่ารักนะคะ
หลังจากที่ทั้งคู่สามารถชนะการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลก สองพัน
ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลก
ผสมคู่แรกของประเทศไทยเป็นการแข่งขันที่เมืองอูเอลบาประเทศสเปนค่ะ
แน่นอนนะคะว่านอกจากจะให้กำลังใจแล้วเนี่ยลุงป้อมบอกว่านี่ถือเป็นของขวัญปีใหม่
สร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กและเยาวชนที่จะร่วมกันสร้างแรงจูงใจ
ให้เด็กหันมารักการออกกำลังกายและเล่นกีฬากันมากขึ้นนะคะ ครับ